พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่สระบุรีกันหน่อยค่ะ
ประชาชนเขาก็แห่ไปลอยกระทงกันนั่นแหละ
แต่ทีนี้แพร่ที่ประชาชนเขาแห่ไปลอยกระทง
ที่อยู่ข้างวัดในแม่น้ำป่าศักดิ์ค่ะ
รับน้ำหนักไม่ไหวก็เกิดล่มลงนะคะ
เพราะดีจริงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยค่ะ
ช่วงเวลาประมาณสักสามทุ่มของเมื่อคืนนี้นะคะ
ที่บริเวณแพรริมวัดสาลาแดงในอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ประชาชนเขาก็จับมือจูงมือกันลงไปลอยกระทงในแม่น้ำป่าศักดิ์
ตัวแพร่ตรงนี้มีความยาวประมาณสิบห้าเมตร

โครงเป็นโครงหลังคาเหล็กสีขาวค่ะ
พอคนแห่ลงไปเนี่ยแพร่ก็เกิดตะแคงด้านขวาลง
เพราะว่าประชาชนใช้ตัวสะพานเดินข้ามลงแพร่ทางด้านขวา
แพร่รับน้ำหนักด้านเดียวไม่ไหวค่ะ
ก็เลยค่อยจมลงไปในแม่น้ำป่าศักดิ์เลย
เพราะดีตรงที่ว่าช่วงเวลาที่แพร่กำลังจะจมไม่ได้จมเร็วมาก
ประชาชนเขาก็วิ่งขึ้นฝั่งกันได้ทัน
เลยไม่มีใครบาดเจ็บค่ะ
นายราเชนเครือวันเด็กเก็บกระทงที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้ฟังนะว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
ประชาชนแถวนั้นเขาก็ตะโกนบอกต่อกัน
ทุกคนก็เลยหนีขึ้นมาได้ทัน
แพร่มันเริ่มจมไปทีนี้คนก็รีบขึ้นมา

พี่พี่พี่ขึ้นขึ้นขึ้นขึ้น แพจมครับ เหรอ
เหรออ๋อแต่นี่จนจนว่า
ตอนนี้แพจมอยู่ในน้ำอยู่ใช่ไหมครับ
ส่วนนายวิโรธศรีลายพ่อค้าขายนกในวัดก็บอกว่า
เห็นแล้วล่ะว่ามีชาวบ้านจำนวนมากเลยที่เดินลงไป
ทีนี้ก็ได้ยินเสียงคนตะโกนขึ้นมาบอกว่าแพร่กำลังจม

ก็เห็นคนวิ่งหนีจากแพร่ขึ้นมาบนฝั่ง
แล้วแพร่ก็ค่อยจมน้ำลงไปค่ะ

ระหว่างที่ประชาชนกำลังลงไปลอยกระทงเนี่ย
ปกติแพร่มีทางลงสองด้านนะคะ

แต่คนเนี่ยเทน้ำหนักไปลงด้านขวาฝั่งเดียว
แพร่ก็เลยเอียงขวาแล้วก็จมลงไป
ต้องบอกเคราะห์ดีจริงที่ไม่มีใครเป็นอะไรจากเหตุการณ์นี้เลย